ก็มีหลายฝ่ายนั้นออกมาพูดถึงแล้วก็เรียกร้องกัน
ล่าสุดนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นก็มีการจะเรียกประชุมในเรื่องนี้ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับก็เคยมีการที่จะพูดถึงกันนะครับ

ใช้เงินงบประมาณอย่างถูกต้องนะครับ
ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งไทยเสนอตัวจากการแข่งขัน
บริหารของกกทก็อนุมัติหลักการเบื้องต้น
เหลือเพียงแค่รอมติเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี
โดยคุณธนุเกียรติจันชุมครับผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ฝ่ายกีฬาอาชีพแล้วก็กีฬามวยก็บอกว่าอยากให้ทุกฝ่ายพูดคุย
ทำความเข้าใจว่ากีฬาอาชีพมีหลายรูปแบบ
เฉพาะกีฬาที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทย
แต่ให้มองกีฬาที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจ
และทำให้ไทยเป็นที่รู้จักของนานาชาติได้
ก็คาดว่ากระบวนการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจะคืบหน้าในเดือนเมษายนนี้
ส่วนพลตรีอินทรัศนยอดบังเตยนะครับประธานสหพันธ์กีฬาชาติก็บอกว่า

แต่ไม่อยากให้ใช้เงินจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ
จากผิดระเบียบข้อบังคับและผิดกฎหมาย
ซึ่งหากมีการใช้งบผิดวัตถุประสงค์
ก็จะเดินหน้าเรียกร้องตามสิทธิที่ควรจะทำครับ
ถ้าเป็นงบกลางรัฐบาลเอาละครับจัดเลย
ถ้าว่าทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเห็นว่าดีต่อประเทศชาติ

เพราะว่าเงินที่ทางสนชได้อนุมัติมาให้เป็นเงินของทุนพัฒนากายชาตินั่นแหละ
เป็นเรื่องของพัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศไม่ใช่อีเวนต์ครับ
ส่วนสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
ชิประเทศญี่ปุ่นเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็กีฬายกน้ำหนัก
โดยสมาคมวางแผนเก็บตัวที่เมืองนี้อย่างน้อยปีละครั้ง

เตรียมสู้ศึกเยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ
และศึกชิงแชมป์โลกที่แคลิฟอร์เนียในช่วงปลายปี
ส่วนกรณีของเพ็ญสิริเหล่าสิริกุลนะครับ
ที่เตรียมจะรับส้มหล่นคว้าเหรียญทองแดงจากโอลิมปิกในปี สองพัน
หลังจากนักกีฬาจีนถูกตรวจพบสารกระตุ้น
เรื่องนี้จะมีการหารือความคืบหน้าในการประชุมของสะพันธ์ยกน้ำหนักโลกที่ประเทศไทย
ในวันที่ สอง เมษายนนี้ครับ